อีกหนึ่งเรื่องเป็นคดีเรื่องของการล่าเสือดำ
สังคมกำลังตั้งคำถามว่าเตะถ่วงหรือเปล่า

ทวิตเตอร์เนี่ยแฮชแท็กเลยนะคะว่าเสือดำจะต้องไม่ตายฟรี
ถูกต้องครับล่าสุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันไม่ได้มีการเตะถ่วง
ถ้าคุณเปรมชัยไม่มาตามที่พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกไป
ก็จะมีการไปขอสารออกหมายเรียกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ
หรือปปกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมหรือปทศตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลาง
แล้วก็พนักงานสอบสวนสพทองผาภูมิเพื่อติดตามความคืบหน้าของ
คดีล่าสัตว์ป่าของนายเปรมชัยกรณสูตรและพวก
โดยระบุว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละแปดสิบ
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการเรียกสอบสวนในพยานในคดีเพิ่มเติม
และผลการตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากกองพิสูจน์หลักฐานกลาง
พร้อมยืนยันไม่มีการเตะทวงหรือทำคดีล่าช้าครับ
ส่วนเรื่องของการสอบสวนนายเปรมชัยเนี่ยนะคะ
ซึ่งมีการออกหมายเรียกให้มาพบพนักงาน
ในวันที่ ห้า มีนาคมนี้ เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า

พนักงานสอบสวนก็จะทำเรื่องเสนอสาร
ให้ออกหมายเรียกอีกครั้ง

ค่ะ ตอนนี้อยู่ในการควบคุมของศาลจังหวัดทองผาภูมิ

เอ่อประสานแล้วท่านให้

ถ้าเขาไม่มาตามหมายเลขอีกทำไง
เอ่อก็จะขออนุมัติให้ศาล เรียกมาเรียกมาทั้ง
แล้วเขาเอาหมายจับด้วยไหม คงออกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเป็นพยาน
ไม่ให้เป็นผู้ต้องหาไม่ให้พยาน ใช่ครับ
ส่วนกระแสข่าวอย่างที่คุณลสลินบอกคุณผู้ชมไป
มีการแฮสแท็กในทวิตเตอร์ใช่ไหมว่าเสือดำต้องไม่ตายฟรีเนี่ย
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีการวิภาควิจารณ์ว่าทำไมถึงไม่ดำเนินคดี
กับนายเปรมชัยในข้อหาธรุณกรรมสัตว์ป่า
แจ้งว่าข้อหาตามความผิดพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม และจัดสวัสดิภาพสัตว์พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยไม่มีข้อหานี้ โดยพระราชบัญญัติดังกล่าวคุ้มครองเพียง
สัตว์เลี้ยงเท่านั้นไม่ได้เป็นสัตว์ป่านะฮะ
จึงไม่สามารถดำเนินคดีได้
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกวัชรินทร์ภูสิทธิ์รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติไม่ชอบในวงราชการหรือปปปบอกว่า
กรณีการตรวจสอบคลิปเสียงที่เกี่ยวข้องกับการติดสินบนในคดีที่มีการระบุว่าถูกลบไปแล้วนั้นเนี่ยไม่มีปัญหา
สามารถติดตามคืนเพื่อตรวจสอบได้ พร้อมยืนยันได้ว่าไม่ใช่คลิปเสียงการสนทนาระหว่างเจ้าหน้าที่กับนายเปรมชัย แต่เป็นคลิปเสียงของเจ้าหน้าที่กับคนขับรถของนายเปรมชัยเท่านั้น
ด้านความเคลื่อนไหวในส่วนของมูลนิธิสืบนาคสะเทียนล่าสุดมีการโพสต์เฟซบุ๊คคุณผู้ชม
นี่ภาพนี้ เตรียมจัดเวทีสาธารณะ หนึ่ง เดือน ความคืบหน้าคดีล่าสัตว์ป่าทุ่งใหญ่วันที่ ห้า มีนาคมนี้ ออกแถลงการรวมทั้งทวงถามความคืบหน้าและเปิดเวทีพูดคุยวิเคราะห์ดำเนินคดีนี้ ร่วมกับเครือข่ายองค์กรอนุรักษ์ด้านสิ่งแวดล้อม พร้อมชี้ว่าเวลาได้ล่วงเลยมาเกือบครบ หนึ่ง เดือนแล้ว แต่ว่าการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดกลับยังคงคลุมเครือขาดความชัดเจน และแนวโน้มว่าจะยืดเยื้อออกไปอีก ไม่เป็น
ไปตามบรรทัดฐานที่ควรจะเป็นนั่นเองอะอันนี้ก็ต้องติดตามดูเป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่สังคมนั้นจับตาว่าสุดท้ายแล้วผู้ต้องหาจะถูกลงโทษตามที่สมควรจะเป็นหรือเปล่านะครับ ค่ะ